ที่จังหวัดบุรีรำกันก่อน
คุณยายเขาจะไปตักน้ำให้วัวกิน

เอาหลานหายไปแล้วตกใจหายตัว
ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านคนก็เฮโลกันไปหา

กลางไร่มันห่างจากบ้านเนี่ยสองกิโล

ตำบลนางรองอำเภอนางรองที่จังหวัดบุรีรำนะบอกโอ้ตกใจมาก
หลานหายเดินไปขอผู้ใหญ่บ้านช่วยกันหน่อยช่วยตามหาหลานหน่อยหายตัวไป
เพราะช่วงนี้มันมีข่าวเด็กหลงหายหลงป่าเยอะไงก็กลัวหลานจะหายไป
สุดท้ายต้องไปแจ้งไปแจ้งกู้ภัยสยามรวมใจปู่อินมาค้นหา
ชื่อว่าน้องนาวาหรือว่าเด็กชายวรกรปานชาติอายุสองขวบครึ่ง
หายออกจากบ้านคือบ้านเนี่ยติดไร่มันสับปะหลัง
คุณยายก็บอกว่าเนี่ยนะเดินหากันอยู่นานสามชั่วโมงสุดท้ายไปเจอ
สิ่งแรกที่เจอคืออึก่อนอึของน้องอยู่กลางไร่มันสับปะหลัง
สักพักก็ไปเจอตัวน้องยืนงงถอดกางเกงอยู่กลางไร่มันสัมปะหลัง

วัวกินห่างจากบ้านสักร้อยห้าสิบเมตรได้

เดี๋ยวหลานจะหลงคุณยายเข้าไปคนเดียว

ด้วยความตกใจก็ตะโกนเรียกหลานก็ไม่ตอบ
เดินหาอยู่คนเดียวครึ่งชั่วโมงได้

ก็เลยไปขอความช่วยเหลือผู้ใหญ่บ้าน
ไปเอาแจ้งกู้ภัยมาชาวบ้านเป็นร้อยคน
เดินค้นหาเพราะว่ากลัวว่าหลานจะหลงป่า

สุดท้ายเนี่ยทั้งผู้ใหญ่บ้านทุกคนในหมู่บ้านช่วยกันหาเป็นร้อยคน
แล้วคนที่ไปเจอเนี่ยกลายเป็นคุณทวดของน้องเขาเอง
เดินไปตะโกนหาไปหน้าว่าเอออยู่ไหนอยู่ไหน
สุดท้ายแล้วไปเจอน้องตอบมาคำนึงครับ
แล้วทวดก็เดินตามเสียงครับนั่นไป
นู่นฮะสองกิโลได้
ก็เลยคาดว่าระหว่างที่รอยายอยู่น้องปวดท้องอืดมากเลยก็อยากจะไปปวด
เดินตามร่องของไร่มันไปเรื่อยจนไปนั่งอืดเสร็จ
พออือเสร็จปุ๊บหลงทิศทาง
ทางกลับมันทางไหนล่ะเด็กก็เดินไปเรื่อยไปเรื่อย
พอไปเจอน้องถามว่าเอ้าคือน้องก็ถามว่าเอ้าเดินมาได้ยังไงเนี่ย
เป็นคนเจอเอาไปดูไปฟังเสียงน้องกันหน่อย

ทวดมารับนาวา ทวดชื่ออะไรนะ

นาวาเดินมาคนเดียวเหนื่อยไหม อืม

ตาทวดนะชื่อว่าคุณตาอุดรอายุ
สาม ปีก็บอกว่าพอรู้ว่าหลานหายตอนแรกก็
เขาขอให้เจอเนอะขอให้น้องปลอดภัยแต่
เรียกนาวานาวามาเรื่อยจนได้ยินเสียงครับ

คือหาสองสามชั่วโมงแล้วไม่เจอค่อยแจ้งกู้ภัยเนาะ จ้ะนี่เอง

นี่ครับถ่าย ยืนถือกางเกงอยู่
สุดท้ายก็เจอปลอดภัยนะฮะ

แต่ก็กำชับว่าอย่าอย่าคาดสายตาเนอะ เด็ก ใช่ค่ะ

สุดท้ายก็ได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ค่ะ